ข่าวนี้แล้วฟังข่าวนี้ดีมันชุนละมุนมันนัว
เมียใจเด็ดโดดรับมีดโจแทงผัวปากทะลุปอด
อ่าดูน่าสนใจแต่งงใช่ไหม ครับ
ผู้ชายคนนี้มากินเหล้ากินเหล้าไม่ยอมกลับ

กลับบ้านพอกลับบ้านปั๊บผัวไม่กลับ
ผมไม่กลับให้เจ้าของร้านเป็นผู้หญิงออกมา
ออกมาคือเสียงดังกันไง นะครับ ครับ
เมียเมียทะเลาะกับเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านผู้หญิงหนึ่งคู่แล้วนะหนึ่งคู่แล้วนะ
ผู้ชายผู้ชายตอนนี้ลอยตัวแล้วนะครับไปยืนรออยู่
ปรากฏว่าไอ้ลูกค้าอีกคนนึงเนี่ย
มันไม่พอใจเหมือนเหมือนเจ้าของร้านไงเสียงดังนะ
ทะเลาะกับผู้ชายเอามีดกำลังจะแทงป๊าบ

มันนัวมันชนละมุนแบบนี้เดี๋ยวเบิร์ตจะลำดับให้ฟัง
เราเริ่มจากนางสาวหวาน
นางสาวหวานเนี่ยนะครับอายุสามสิบเอ็ดปี
กำลังโกรธเลยนะครับมาที่ร้านเหล้าบุกมาบุกมา
มาตามในเซ็นในเซ็นอายุสามสิบกลับบ้าน

กลับบ้านจนผู้หญิงเจ้าของร้าน
นะครับออกมาบอกโอ้โหอย่าเสียงดังได้ไหมอะ
นะครับแต่นางสาวน้ำหวานเมื่อกี้เห็นไหม
ใช้นิ้วใช้นิ้วจิ้มแล้วดันที่หน้าผาก
เจ้าของร้านจนหน้าหงายเอาละเป็นเรื่อง
สามีเห็นท่าไม่ดีนะครับกลับกลับก็ได้กลับก็ได้กลับก็ได้
แต่นางสาวหวานยังด่าผู้หญิงกลุ่มของเจ้าของร้านอยู่
จนอีกฝ่ายทนไม่ไหวด่ากลับด่ากลับทำไงคราวนี้
นางสาวหวานนะครับก็เดินนะฮะเดินวนกลับมาหยุมหัวเจ้าของร้าน
อ๋อนี่ไง นี่ไงหยุ มไปแล้ว นี่แหละครับหยุมแล้วหยุมแล้วอยู่ลงกับพื้นแล้ว
นะครับหลังจากทั้งสองฝ่ายตบกันเสร็จนึกว่าจะจบ
กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งจับภาพผู้ชายผู้หญิงอีกกลุ่มหนึ่ง
เถียงกับสามีฮะเถียงกับสามีของนางสาวหวาน
ครับ เออนี่แหละครับสังเกตนะสังเกตนะ
คือนางสาวหวานเนี่ยตอนไปเถียงเนี่ย
จะยืนหน้าสามีคอยคอยคอยแบบว่าปกป้องกันอยู่ตลอดเออกันอยู่ตลอด
นะครับเหตุเกิดที่ร้านเหล้าหน้าหมู่บ้านเคหะหนองหาน
อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่กลางดึกสามกันยายนที่ผ่านมา
หลังเกิดเหตุปรากฏว่านางสาวหวานเนี่ยถูกมีดแทงที่หลังนะ
ทะลุปอดได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะ
ทะลุเลยเหรอ เออทะลุเลยทะลุเข้าปอดเลย
เลือดไหลเข้าปอดนี่โอ้โหส่งโรงพยาบาลไม่ทันตายได้นะ
รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสันทรายครับส่วนผู้ก่อเหตุนะครับ
ทำมือถือโทรศัพท์มือถือตกอยู่สามเครื่องไม่พอ
ไอ้ที่สำคัญคือขอบคุณครับเลยบัตรประจำตัวประชาชน
ก็ตกอยู่ในที่เกิดเหตุด้วยเมื่อวานนี้นายจัก
บอกดำเนินคดีเลยเนี่ยผู้ชายวัยรุ่นนะใช้มีดแทงเมียเขาได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ให้การบอกว่าเขาไปดื่มกินกับหลานชายแล้วเมียนำมาตามกลับบ้าน
แต่ด้วยความหึงห่วงเอ้าหึงอะไรนะพี่
อะไรพี่ไปกินเหล้าคือเมียมาถึงเห็นผู้หญิงเจ้าของร้าน
หวานน่ะเหรอหวานหึงผัว เอาอ่าหึงผัวเห็นเจ้าของร้านเป็นผู้หญิง
เห็นพนักงานผู้หญิงหึงหึงก็เลยตบกัน
แต่พอพอหลังจากเรื่องใกล้จะจบแล้วดันมีผู้ชายวัยรุ่น
ลูกค้าในร้านโวยวายโวยวายใส่ใส่เมียของเขา
ก็เลยไปถามว่าคุณเกี่ยวอะไรเท่านั้นแหละครับเท่านั้นแหละครับ
มันจ้วงมีดจะแทงเมียผมก็เลยโดดขวางผมไว้ครับ
คิดถึงไหมว่าเขาจะกล้าเอาตัวเองมารับขนาดนี้ ก็คิดคิดมาถึงเหมือนกันนะ ตอนนั้นที่เกิดเหตุคือตกใจก็เจ้าที่แฟนอันพักว่าเขาหนีแล้วก็ฮับมีดแตนนะเจ้า อ่าก็คือถามว่าตกใจก็ก็ ตกใจอยู่ครับ แต่พอได้ พอได้
กัสตรงที่แฟนผมไปโฟกัสตรงที่ คนทำมากกว่าครับ บ่เคยรู้จักบ่เคยหันกันมาก่อนเลยครับ คนที่ทำนี่เขารู้จักเขาเขา ฟังพี่ดาวบ้างสิพี่ดาวเจ้าของร้านทำไมเขามาหึงพี่อะพี่ดาวนะ พี่ดาวเจ้าของร้านนะครับเล่าบอกว่าก็คนเจ็บมาตามสามีที่ร้านพี่
แล้วมีปากเสียงกันไงแล้วก็ตบตีกันนะ แต่กลุ่มที่แทงผู้ผู้บาดเจ็บเนี่ยก็เป็นลูกค้ามาดื่มกินนั่นแหละไม่รู้จักกันส่วนตัวหรอกไม่รู้จักหลังก่อเหตุก็หนีไปแต่ อืม
แต่นี่แหละนี่แหละนี่แหละเดี๋ยวคงตามตัวไม่ยาก
เพราะเขาทำบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยนะครับหล่นเอาไว้
ล่าสุดชุดสืบสวนก็เลยนะครับติดตามตัวผู้ก่อเหตุแล้ว
เบื้องต้นอ๋อโอ้โหทิ้งบัตรประชาชนด้วย
แล้วยังเป็นคนในพื้นที่ด้วยสงสัยก็วันนี้น่าจะจับได้แหละครับ